คุณผู้ชมเรามาต่อกันที่เรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ชอบไปขับบนฟุตบาท
เรื่องนี้มันเป็นปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราเป็นข่าวใหญ่โตกันไป
ว่าจะที่ไหนไหนก็ตามนะคะมันยังคงเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหม
เกิดขึ้นอยู่คุณผู้ชมแล้วสิ่งสำคัญคดีที่มันเคยเกิดขึ้นล่าสุดคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้
ที่มีรถจักรยานยนต์ไปชนกับน้องนักเรียนคนหนึ่งที่เดินอยู่บนฟุตบาทจนเขาบาดเจ็บ
เรื่องถึงโรงถึงศาลล่าสุดคนขับรถจักรยานยนต์คนนี้ถูกศาลตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนโดยที่ไม่รอลงอาญา

นะฮะนี่คืออุทาหรณ์เลย

ใครที่จะไปขับรถบนฟุตบาทหรือทางเท้าคุณต้องติดตามคดีนี้เพราะว่าคุณติดคุกนะ คุณติดคุกนะ ติดค่ะ
ถ้าเกิดไปชนคนเขาเนี่ยคดีเก่าอันนี้คือคดีเก่าเมื่อปลายปีก่อน
สารสั่งลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง จากเหตุการณ์ที่นายภูมิดลศรีสำโรงอายุ ยี่สิบสาม ปี ขับรถรับส่งเอกสาร
แล้วขี่รถขึ้นไปบนฟุตบาทไปชนนักเรียนหญิงคนหนึ่งของโรงเรียนบดินเดชาสาม
และเมื่อวาน ศาลได้พิจารณาลงโทษจำคุกนายภูวดลสองเดือน
แต่ลดโทษเนื่องจากว่าเขาสารภาพแล้วก็ไม่เคยทำผิดมาก่อน
ให้กักขังหนึ่งเดือนโดยที่กักขังเนี่ยให้เอาไว้ที่โรงพักหรือที่อื่น
โดยไม่ใช่ให้เข้าเรือนจำ
นั่นหมายความว่าต้องนอนในคุกของโรงพักหนึ่งเดือน
ก็ห้องแคบแบบไปไหนไม่ได้นะหนึ่งเดือนนะครับ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือท้ายคำตัดสินแบบนี้

จำเลยอ้างว่าขี่บนทางเท้าเพื่อหนีรถติด
โดยไม่คำนึงถึงคนอื่นบนทางเท้า
ซึ่งถือว่าขาดจิตสำนึกต่อสังคมเป็นเรื่องร้ายแรง
จึงไม่มีเหตุสมควรที่จะรอลงอาญา
คุณไม่คำนึงถึงส่วนรวมคุณคำนึงถึงแต่ตัวคุณเอง

แม้ว่าภูวดลนั้นใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขอประกันตัว
สู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์แต่คำตัดสินของศาลอันนี้

มันเป็นการเตือนให้คนขี่รถจักรยานยนต์คิดเยอะ
ก่อนที่จะขึ้นบนทางเท้าเนี่ยคิดซะก่อน
ขึ้นไปแล้วคุณจะโดนแบบนี้ ติดคุกอะ คือ ต่อ
ไม่สามารถแก้ตัวได้เลยว่าไม่ได้ตั้งใจไม่รู้
รู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นก็อย่าขึ้นไปขี่แบบนั้นค่ะ

มันไม่ได้เป็นถนนเลนจักรยานยนต์หรืออะไร
เท้าในการเดินทางก็ไม่จำเป็นต้องไปบนนั้น
แล้วขึ้นไปแล้วอย่าไปบีบแต่ไล่คนเดินอันนี้ผิดด้วยนะครับ
จากติดคุกแล้วหรือถูกกักขังแล้ว
แน่นอนคุณมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าพันบาทด้วย
ตอนนี้นะกำหนดค่าปรับต่ำสุดเอาไว้ หนึ่งพัน สูงสุด ห้าพัน
หลายคนบอกมานะปรับไปเลยห้าพันเอาให้สูงที่สุดไปเลย
เพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยาก

ทุกวันแต่ว่าก็ยังไม่มีการกวดขันหรือว่าจับกลุ่มอย่างจริงจัง
เออจริงอยากบอกแบบคนซ้อนด้วยเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดเราแบบซ้อนอยู่แล้วเห็นว่าเขาทำท่าจะขึ้นทางเท้าเนี่ย
บอกเขาได้นะคะว่าแบบอย่าขึ้น
เราเราก็มีสิทธิ์นะในฐานะเป็นผู้โดยสาร
ก็ต้องบอกเขาด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจคะบางคันขี่ผ่านหน้าตำรวจไปเลยก็ช่วยดำเนินการด้วย เคยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยเหมือนกัน ขึ้นแล้วมันเร็ว